ผมจะพาทั้งสองท่านไปดูภารกิจ

ภารกิจของหน่วยกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือสุนัข
ตัวแรกนะครับไปช่วยติดประตูรั้ว
ติดเลยนะฮะตัวนี้นะฮะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสุนัขตีสลบ

มาคมพิศนุโลกการกุศลสงเคราะห์
ช่วยปลอบโยนให้เจ้าแดงนะครับสุนัขเพศผู้ตาบอดข้างซ้าย
ที่หัวติดอยู่กับช่องเหล็กประตูรั้วบ้าน
เลขที่ ห้าร้อยหนึ่ง ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก
เจ้าแดงดิ้นรนพยายามดึงหัวออกจากประตูให้ได้นะครับ
มีแผลเลือดไหลที่คอเมื่อเจ้าแดงคลายอาการตื่นกลัวลง
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางช่องเหล็กให้กว้างขึ้น
หลังจากได้รับอนุญาตจากของบ้านแล้วนะครับ

พอหัวหลุดออกมาเจ้าแดงก็วิ่งออกจากจุดเกิดเหตุทันที
ท่ามกลางความโล่งใจของผู้ที่มาช่วยและคนมุงดูครับ
และอีกจุดหนึ่งครับชาวบ้านต่างยืนยันว่า
ไม่รู้ว่าเป็นสุนัขของใครนะครับนี่แหละฮะภาพนี้นะฮะ
ขอฟังเสียงนิดนึงนะฮะฟังเสียงที่สุนัขตกน้ำนะฮะ

เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของสุนัขเพศผู้สีน้ำตาล
ที่หลบอยู่ในกอสวะริมคลองบางสมัคร
หลังหมู่บ้านศิรารมอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เพียงคอพ้นน้ำและพยายามป้องกันตัวเองนะครับ
โดยการกัดเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาซะก่อนนะฮะ

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามารถดึงตัวสุนัขขึ้นจากน้ำ
ท่ามกลางเสียงร้องตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ตรวจดูเบื้องต้นไม่พบอาการขาหัก
จากนั้นก็นำตัวไปรักษานะครับ
ชาวบ้านเล่าว่าเมื่อวันเสาร์ที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา

แต่สุนัขกลับฟื้นร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือครับ ครับ